คุณผู้ชมคะมีแม่คนนึงค่ะมาร้องขอความเป็นธรรมให้ลูกชายนะคะ
บอกว่าลูกชายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ถูกตำรวจไล่ตาม
ตำรวจเนี่ยคว่างกระบองใส่
รถล้มลูกชายเนี่ยศีรษะฟาดแล้ว ก็ได้รับบาดเจ็บครับ
แต่ตำรวจนำตัวลูกชายไปโรงพักแล้วก็ขังเอาไว้ในห้องขัง
ไม่ยอมพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทั้งทั้งที่ลูกชายเนี่ยอ้วกออกมาเป็นเลือดเลยนะ

สุดท้ายอาการหนักมากอาการสาหัสมาก
แล้วแม่บอกว่าตำรวจไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
เป็นการโพสต์ภาพลูกชายที่ได้รับการผ่าตัดสมองอะค่ะ
แม่บอกว่าลูกชายถูกตำรวจไล่โยนกระบองใส่
เสียหลักรถจักรยานยนต์ล้ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองคืนวันที่ยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา
แต่ตำรวจไม่นำตัวส่งโรงพยาบาล
กลับนำตัวไปคุมขังจนลูกชายอาเจียนออกมาเป็นเลือด
พอผู้ปกครองทราบเรื่องรีบไปที่โรงพัก
ขอร้องให้นำตัวลูกชายส่งโรงพยาบาลแต่ตำรวจยืนยันว่า
ไม่ส่งโรงพยาบาล จนกว่าจะประกันตัวที่ศาลเยาวชนให้เรียบร้อยก่อน
จนลูกชายของคุณแม่อาการสาหัสเลยค่ะคุณภาคภูมิ
กระโหลกศีรษะร้าว เลือดคั่งในสมอง
แล้วตำรวจก็ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อันนี้คือข้อความในในเฟซบุ๊กนะคะ
อันนี้ถือว่าหนักนะอย่างนี้นะใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นไปตามที่แม่เขาบอกเนี่ยคือขนาด
พ่อแม่เขาบอกส่งโรงพยาบาลก่อนเถอะยังไม่ปล่อยตัวไปเลย
เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปอะค่ะตามเรื่องนี้ให้นะคะ
ไปที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ไปสอบถามเรื่องนี้จากเจ้าของโพสต์
เจ้าของโพสต์บอกว่า ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาตีสี่ค่ะ
มีตำรวจจากสภ.อุบลราชธานีโทรศัพท์มาบอก
ว่าลูกชายอายุสิบหกปีถูกจับข้อหาเมาแล้วขับให้ไปประกันตัว
กับแม่ก็ไปเลยรีบไปหาลูก
เห็นลูกชายนอนอยู่ในห้องขังแล้วก็มีบาดแผลตามตัว

ตำรวจบอกว่าลูกชายเมาแล้วรถจักรยานยนต์ล้ม
แต่อาการของลูกชายเนี่ยนะแม่บอกว่ามันไม่ใช่อาการของคนเมาเหล้าปกติ
แล้วก็ปกติแล้วลูกชายไม่ดื่มเหล้าด้วยนะ
แม่ก็เลยกระวนกระวายว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าลูกอาเจียนเป็นริ่มเลือดแล้วก็บอกว่าเวียนหัวด้วย
แม่ก็เลยไปร้องขอไปขอร้องตำรวจนะคะว่าส่งลูกชายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนไหม
แต่ตำรวจบอกว่า ต้องรีบนำตัวลูกชายส่งสารเยาวชนก่อน
แล้วก็ต้องไปประกันตัวที่ศาลก่อน
แม่ก็เลยบอกว่าขอร้องอีกว่า ขอร้องเถอะ ไปโรงพยาบาลก่อนเถอะ
แต่ตำรวจก็ยืนยันคำเดิมอะค่ะ
ตำรวจให้เหตุผลว่าเดี๋ยวจะปิดคดีไม่ทัน
แล้วการทำงานของตำรวจจะยุ่งยากมากไปกว่านี้
แล้วก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวมาอีกครั้งแปดโมงเช้าก็แล้วกัน
แม่บอกว่าก็จำใจกลับบ้านไป
แต่ใจโอ้โหยังเป็นห่วงลูกชายมาก
ตอนเช้ารีบกลับไปที่โรงพักอีกรอบหนึ่ง
ก็พบว่าตำรวจเตรียมนำตัวลูกชายไปส่งสาร
ทั้งที่ลูกชายของแม่ยังอาเจียนอยู่ตลอดนะ
อาเจียนข้ามคืน อาเจียนออกมาเป็นเลือดตลอดเวลา

แม่ก็เลยขอร้องตำรวจอีกรอบหนึ่งว่า
พาลูกชายไปรักษาตัวก่อนดีกว่า

ถ้าเป็นลูกชายของตำรวจเนี่ย
ตำรวจจะทำยังไงแล้วถ้าเกิดเป็นอะไรหนักไปกว่านี้

สุดท้ายตำรวจเลยยอมนะ
พาลูกชายของคุณแม่ไปหาหมอ

ทีนี้พอไปตรวจดูอาการ
อาการหนักมากนะคะคุณผู้ชม

แล้วเลือดออกไม่หยุดนะคะ
แต่ตำรวจที่ไปด้วยก็ยังเร่งนะ
เร่งให้เอาตัวลูกชายของแม่ไปส่งสารก่อนเที่ยง
ทั้งที่อยู่โรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่าอาการหนัก
แต่ตำรวจยังเร่งว่าไม่ได้นะต้องไปสารก่อนเที่ยงนะ

แม่บอกว่าก็จำใจให้หมอรักษาอาการเบื้องต้นไปก่อน
ให้ตำรวจนำตัวลูกชายไปส่งสารทั้งทั้งที่อาการแบบร่อแร่ค่ะ
พอไปถึงศาลเจ้าหน้าที่ศาลเห็นอาการเป็นแบบนี้
เจ้าหน้าที่ศาลบอกว่าโอ๊ยแบบนี้ไปส่งโรงพยาบาลก่อน
สารยังบอกให้ไปส่งโรงพยาบาลก่อนเลยอะค่ะ
แล้วก็บอกให้แม่จ่ายเงินประกันตัวแล้วก็รีบเอาลูกชายไปโรงพยาบาล

หมอบอกว่าโอ้โชคดีนะ ที่มาเร็วได้ผ่าตัดช่วยชีวิต
ตอนนี้ลูกชายของคุณแม่ยังมีอาการเบลออยู่
จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแล้วก็อยู่ในห้องผู้ป่วยหนักอะค่ะ
หมอต้องใช้ยากระตุ้นประสาท
เหตุการณ์นี้แม่บอกว่าถ้าลูกชายผิดจริงเนี่ยก็ยอมรับผิดก็ดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
แต่ว่าอยากจะให้ตำรวจใช้หลักมนุษยธรรมก่อนไหม
ถ้าอาการหนักแบบนี้ควรจะส่งไปรักษาก่อนหรือเปล่า
แม่บอกว่าระหว่างขอนำรถของกลางที่เกิดอุบัติเหตุกลับบ้านนะคะ
ก็มีคนอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่มาขอเงินด้วยนะ ขอหมื่นนึง

แลกกับการปล่อยรถของกลาง

ขอหมื่นนึงแต่แม่บอกแม่ต่อรองว่าแปดพันได้ไหม
สุดท้ายเนี่ยก็เนี่ยต้องจ่ายแปดพันแล้วก็ได้รถกลับมา
แม่ก็เลยสงสัยว่ามันมีการต้องจ่ายเงินด้วยเหรอหรือยังไง
ก็เลยออกมาโพสต์เรื่องนี้ค่ะเพื่อให้สังคมได้รับรู้ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจว่าควรจะมีดุลยพินิจมากกว่านี้หรือเปล่า
ไม่อย่างนั้นเนี่ยลูกชายของคุณแม่อาจจะตายไปแล้วก็ได้
ตามร่างกายคือแผลแผลแขนทั้งแถบค่ะทั้งขาทั้งอะไรทั้งตรงนี้
ได้มีการสอบถามว่าเออได้พาไปหาหมอค่ะ
สอบถามก็คือถามเขาแล้วก็ในใบบันทึกค่ะเขาบอกว่าเบื้องต้นพาน้องไปรักษาแล้วที่โรงพยาบาลราชเวศ
เพราะน้องเกิดอุบัติเหตุที่โรงพยาบาลราชเวศแต่แม่มั่นใจว่าไม่ได้ไป

เพราะว่ามันไม่มีการทำแผลหรืออะไรเลยทั้งนั้นเพราะว่าแผลน้องก็ยังเป็นเลือดตกสะเก็ดแล้วก็แห้ง
เสื้อก็ยังขาดแล้วก็มีอ้วกมีอะไรเต็มไปหมดเลยเราก็พยายามขอร้องว่าให้พี่พาพาลูกไปหาหมอได้ไหมเพราะว่าลูกพี่แย่แล้ว
น้องเขาเหลืองไปหมดทั้งตัวเลยค่ะซีดแล้วก็คือแบบเบอร์ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องคือขอตั้งหลายคนแต่ไม่มีใครให้เอาไปเลย
แม่ติดใจตรงนี้ว่าทำไมไม่ให้แม่เอาเอาลูกไปรักษาแล้วทำไมต้องโกหกว่าพาลูกแม่ไปรักษาเบื้องต้นแล้วแต่เราก็ติดใจตรงที่ว่า
ตอนที่ลูกเกิดอุบัติเหตุน้องน้องชายอีกคนนึงไปด้วยน้องชายคนนั้นน่ะ โทรเข้าเครื่องลูกแล้วตำรวจเป็นคนรับสายแล้วก็บอกว่า ทำไมโทรมาทำไม
น้องเขาก็เลยถามว่าใครเป็นคนรับโทรศัพท์โอ๊คบอกว่าเป็นตำรวจไม่ต้องโทรมาทำงานอยู่แล้วเขาก็ตัดสายไปในเมื่อเขามีโทรศัพท์ลูกอยู่
หรือเขาก็ยังพูดคุยกับญาติเหมือนกับญาตินั่นแหละที่โทรเข้าไปทำไมเขาถึงไม่แจ้งเรานะตอนนั้นบอกว่าให้บอกแม่เขาหน่อยบอกผู้ปกครองเขาหน่อยว่าตอนนี้ลูกเขาโดนจับนะให้มาประกันตัวหรืออะไรนั่นตอนนั้นมันอยู่เวลาตีสองทำไมต้องรอให้ลูกเราฟื้นตอนตีสี่ครึ่งแล้วค่อยโทรมาบอกเรา คือถ้าลูกไม่อยู่แบบว่า กว่าสิบกว่าชั่วโมง กว่าลูกจะได้ไปหาหมอคืออาการลูกมันแย่มากแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นลูกของเขาเขาจะทำยังไงความรู้สึกของเขาอะ เขา
เขาคิดไหมว่าเด็กคนนึงอะแล้วเขาจับมาเขาใส่ข้อหาเขาเขียนข้อหาทุกอย่างโดยที่ลูกไม่ได้รู้เรื่องเลยเป่าลูกก็ไม่ได้เป่าไม่ได้อะไรแต่ลูกไม่ได้ขัดขืนเพราะนั่นคือลูกเขาเขาน็อกไปแล้วเขาล้มไปแล้วแม่ติดใจอย่างเดียวว่าทำไมไม่ยอมให้แม่เอาลูกไปรักษาคือการประกันตัวสำคัญกว่าชีวิตคนเลยเหรอ อืม แม่นี่ถ้าพี่ๆตำรวจดูอยู่ส่งข้อความบอกเราหน่อยนะฮะทางไลน์ที่หน้าจอหรือ Facebook Live ก็ได้คือตามขั้นตอนเนี่ย ก็สามารถอายัดตัวที่
โรงพยาบาลได้ นะถ้าจะส่งไปก่อนเนี่ยนะ หรือว่าเรื่องเงินประกันอะไรพวกนี้นะครับเรามีตำรวจชี้แจงนะฮะตำรวจของท้องที่เลยเดี๋ยวท่านรอฟังนะแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้เห็นว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้ง การไม่รู้กฎหมายของคนไทยเนี่ยทำให้เราเสียเปรียบนะ อย่างกรณีแบบนี้เนี่ยเขาไม่สามารถจะอ้ค่ะ อืมางตรงไหนเพื่อจะช่วยลูกเขาได้เลย นอกจากร้องขอวิงวอนจนกว่าจะปล่อยลูกไปโรงพยาบาล ค่ะ

เพื่อนของน้องคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนอายุสิบเจ็ดปีที่อยู่ด้วยกันในวันเกิดเหตุ บอกว่าวันนั้นเนี่ย ไปดื่มเบียร์กันก็เสร็จเวลาประมาณเที่ยงคืนนะ เขากับรุ่นพี่อายุยี่สิบสามปีรวมทั้งเพื่อนคนที่บาดเจ็บก็คือ เด็กวัยสิบหกปีเนี่ยนะได้ขี่จักรยานยนต์คนละคันกลับบ้าน ระหว่างทางเห็นว่ามีการตั้งด่านตรวจ
ด้วยความที่เพื่อนกับเขาเองก็ไม่มีใบขับขี่ด้วยไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วย แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ท่อแต่งด้วย ดื่มเบียร์กันมาด้วย จึงตัดสินใจยูเทิร์นรถ เพื่อจะกลับรถก่อนจะถึงด่านตรวจประมาณสามร้อยเมตรเพราะกลัวถูกตำรวจจับ กลัวถูกผู้ปกครองลงโทษเนื่องจากไม่ได้บอกพ่อผู้อืม ปกครองว่าจะออกมาเที่ยวกลางคืน พอยูเทิร์นรถกลับมาแล้วพบว่ามีตำรวจยืน

ที่ของโรงพยาบาลเห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยเหลือมาตรวจวัดความดันร่างกาย
แล้วบอกให้ติดต่อผู้ปกครอง
แต่เพื่อนตอนนั้นก็เริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว
จำอะไรไม่ได้แล้วมารู้ตัวอีกทีก็คือ

ของสพที่อุบลราชธานี

เพราะฉะนั้นที่แม่บอกว่าลูกชาย
ไม่เคยดื่มเหล้าอะไรเนี่ยอันนี้ตรงเพื่อนเขาบอกว่าไปดื่มเบียร์กันมานะ
ทางคดีนะครับตำรวจตั้งข้อหา น้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ก็คือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ขับรถในขณะเมาสุราและขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับรถ
สำหรับเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้ที่ถูกแจ้งข้อหา
ส่วนเรื่องความติดใจสงสัยของทางฝั่งของแม่นะ พันตำรวจโทปราโมทชื่นตา
รองผู้กำกับการสืบสวนสพเมืองอุบลรัชธานีกล่าวถึงข้อสงสัยของแม่
บอกว่าเมื่อพนักงานสอบสวนได้รับตัวผู้ต้องหาตอนนั้นเห็นว่ายังสามารถพูดคุยได้
และก็ทราบว่าได้รับการตรวจอาการมาแล้วจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชน
ในจุดที่รถล้ม และไม่พบอาการป่วยใด
ส่วนที่แม่บอกว่าลูกอาเจียนเนี่ยอาเจียนเป็นริ่มเลือดอาเจียนเป็นเลือดเนี่ย
ตอนนั้นตำรวจคิดว่าเกิดจากการเมาสุรา เพราะว่าเด็กวัยสิบหกปีคนนี้เนี่ย
ดื่มเบียร์มาก่อนถูกจับก็เลยไม่ได้สงสัยว่า
จะเป็นผลมาจากอาการบาดเจ็บรถล้ม นี่ ค่ะ
เรื่องเงินแปดพันบาท ที่เรียกเก็บจากแม่ของผู้ต้องหา
เป็นเงินค่าประกันของกลางแทนการยึดเอารถที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้
ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวจะพูดคุยทำความเข้าใจกับพ่อแม่ของผู้ต้องหา
ให้เกิดความเข้าใจเรื่องคดี แต่ถ้าพ่อกับแม่ของเด็กวัยสิบหก
ยังสงสัย ทางสพเมืองอุบลรัชธานีก็พร้อมที่จะตั้งกรรมการขึ้นมา
สอบสวนขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ ยืนยันว่าผู้บังคับบัญชาขอ
ตำรวจนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องสวัสดิภาพของผู้ต้องหาที่อยู่

เราจะสามารถเรียกร้องหรือว่าปกป้องสิทธิอะไรของเราได้บ้าง
เวลาที่เราอยู่ลักษณะแบบนี้เนี่ยเอาผิดนะผิดแต่เรื่องการดูแลสวัสดิภาพเนี่ยมันอีกเรื่องนะ